ขอคำแนะนำนะคะจากทางรายการนะคะว่าถ้าเราจะทำอาหารให้ผู้ป่วยที่มีความดันโลหิตสูง
หรือไขมันในเลือดสูงเนี่ยจะต้องเป็นอาหารประเภทอะไรบ้าง
ที่เชฟเลือกในส่วนที่เป็นปลานะคะ ก็คือจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มไขมันที่ดีหรือโอเมก้าสามนะ
ซึ่งอาจจะช่วยในเรื่องของลดการอักเสบนะคะ แล้วก็เป็นตัวที่จะช่วยปรับในส่วนของเรื่องของไขมันในร่างกายด้วยค่ะ